คลิปบนท้องถนนมาฝากคุณผู้ชมนะฮะคลิปแรกไปดูเขาบอกว่าเป็นดาวดวงใหม่
เกิดขึ้นอีกแล้วจากพฤติกรรมเมาแล้วขับที่สำคัญเป็นถึงทนายความซะด้วย

มีปากกาไหม ไม่ คุณมีปากกาไหมผมต้องไปรับเมียผม
เสียหาย
ครับผมมาจากมาจาก ค่าเสียหายค่าเสียหาย
ก็พี่เมาอะ แล้วคุณไม่ช่วยผมเลย
ฮะเฮ้ยกฎหมายคือกฎหมายเปล่าเมาแล้วขับได้ยังไงช่วยยังไง
ทนายความรู้นี่ เป๋าเป๋ายัง เป๋ายังสนจันวาเป๋ายัง เป๋ายัง เดี๋ยวรอก่อนพี่เมาเนี่ย
โอ้โหอ้อแออ้อแอเนี่ยรถเขาก็ยุบอย่างเงี้ยนะฮะก่อนลงมาก็พูดอีฮีอะไรก็ไม่
รู้ งงไปหมด เออ ไม่รู้ไปโดนอะไรมาขนาดนั้น ก็เป็นคลิปที่
เฟซบุ๊คแฟนเพจเฮียขับรถได้นำไปโพสต์เอาไว้นะครับ
เป็นอุบัติเหตุรถชนกันบนสะพานสาธรณ์กรุงเทพนะฮะคู่กรณีขับรถมา
ก็พูดจาคำเมื่อสักครู่แหละที่คุณผู้ชมเห็นไปหน้าตามระลื่นทีเดียว
แล้วก็ลงมาจากรถอ้างตัวว่าเป็นทนายความแล้วก็ยื่นบัตรทนายความให้กับ
คู่กรณีบอกว่าอะค่าเสียหายคือให้แต่บัตรนะอ้างว่าเดี๋ยวจะรีบไปรับ
ภรรยาคุณไปได้ให้คนโดนชนออกไปเขาจะรีบไปช่วยเขาหน่อยนะฮะ
โดยผู้ถ่ายคลิปเขาบอกว่าคู่กรณีอ้างว่าเป็นทนายความ
แต่เมามาก็พยายามบอกว่าให้รอเจ้าหน้าที่ก่อน
แต่ชายคนนั้นปฏิเสธไม่ยอมรอครับเดินไปขึ้นรถแล้วขับออกไป
พร้อมตะโกนบอกว่าเจอกันที่สนยานาวา
แล้วก็ขับไปเลยสภาพรถก็ยับแบบนั้นยังขับต่อได้
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปมีคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะมาก
สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของทนายความ
เป็นอำนาจของสภาธนายความที่ต้องตรวจสอบ

คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่กลายเป็นคนที่ตกอยู่ในคลิปเนี่ย
โด่งดังขึ้นมานะครับแต่ว่าทางมันไม่ดีนะ
ดังในทางที่ไม่ดี ใช่ไม่ควรค่ะเป็นทนายด้วย